พาคุณผู้ชมไปเก็บตกบรรยากาศคอนเสิร์ตเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนนะคะ
ซึ่งคอนเสิร์ตนี้เนี่ยค่ะเหล่าคนในวงการบันเทิงเองเขาก็ระดมทุน
เพื่อช่วยเหลือเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง
ว่าจะเป็นพี่เป้าปรปักรวมไปถึงพี่เมฆวินัยไกรบุตรด้วยนะคะ
และนี่ค่ะก็คืออาจารย์พยักษ์คำพันธ์นะคะ
อาจารย์เขาเป็นเซียนพระแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงชื่อดัง
เขาได้นำพระเครื่องมาร่วมประมูลช่วยเหลือพี่เมฆกับพี่เป้าปรปะ
ซึ่งก็ได้เงินไปกว่าหนึ่งล้านบาทเลยคุณผู้ชม
งานนี้นะคะนักแต่งเพลงรุ่นใหญ่อย่างอาจารย์พยับเนี่ยบอกเลยว่าทำด้วยใจ
เพราะว่าเนื้อหามีการเสียดสีเรื่องของการเมือง
มาถึงพศนี้ก็มีเพลงใหม่เกิดขึ้นชื่อว่าน้ำตาคังคก
จะมีการพูดถึงใครเสียดสีเรื่องอะไรยังไง

แต่สำคัญคือกำลังใจสำคัญที่สุดพลังน้ำใจจากศิลปินดาราทุกคน
หรือว่าประชาชนทั้งหลายที่เป็นแฟนคลับกันอยู่เนี่ย
ให้กำลังใจทุกผมเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งตรงนี้
สิ่งที่ดีที่สุด แล้วเป้าก็ทำงานกับผมในเรื่อง ได้เจอพี่เป้าบ้างไหมคะ
ในเรื่องหนังมานะสี่ร้อยนักรบของเราชูเราคุกคีอยู่ด้วยกันมาตลอด
แล้วเมื่อเร็วนี้ผมได้โทรไปถามว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ถ้ำที่พระบาท
นะฮะเพราะบอกผมจะไปรับมารักษาได้ไหมก็บอกจะขอ
ตอนนี้แกขอประลาตัวว่าแกจะจำสินอยู่ก่อนนะ
ให้ออกพรรษาก่อนตอนนี้กำลังเขียนน้ำตาข้างคกอยู่
เสร็จเรียบร้อยทำเอวีเรียบร้อยไม่นานเกินรอได้ออกแน่
มันและสนุกครับไม่แพ้หลวงพ่อคูณแล้วกันนะ
รับประกันโดยนักแต่งเพลงอย่างอาจารย์พยับเลยนะคะว่าน้ำตาคังคกเนี่ยไม่แพ้หลวงพ่อคูณแน่นอน
อดใจอีกไม่นานเกินรอได้ฟังกันอย่างแน่นอนนะคะ